เหนือ ใต้ ออก ตก
จังหวัดบนพื้นแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตร
ที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตา

ตื่นตาเปิดใจและออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา
โอ้โห ไทยแลนด์
และตอนนี้คุณอยู่กับผมแดนดันัยสมุขจรครับ
โอ้โหไทยแลนด์
ตอนนี้นะครับแดนอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานี
แล้วนี่ก็คือแม่น้ำสแก่กังนะครับผม
เป็นแม่น้ำที่สำคัญมากสำหรับคนที่อุทัยธานีนะครับผม
แล้วบริเวณนี้นะครับมีหนึ่งไฮไลท์ที่บอกได้เลยว่าคือหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับ
นั่นก็คือชุมชนเรือนแพร่อันสุดท้ายของประเทศเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
โอ้โหไทยแลนด์วันนี้แดนจะพามาดู
อีกหนึ่งวิถีชีวิตที่มีเพียงแห่งเดียวในประเทศไทย
กับชุมชนเรือนแพแห่งแม่น้ำสแกกัง จังหวัดอุทัยธานี
ครับสวัสดีครับ ครับเชิญลงเรือครับ สวัสดีครับ
งานนี้เราได้พี่ยงยุทธชาวบ้านอุทัยธานีแท้ๆพานั่งเรือชมเรือนแพกันครับ
แล้วผมขอถามเกี่ยวกับแม่น้ำอันนี้
คือแม่น้ำสแกกังใช่ไหมครับผม

จุดกำเนิดของรุ่มน้ำสแก่กังหรือมาด้วยกันสองทางด้วยกัน
ทางแรกนั้นมาจากภูเขาโมโกจูจังหวัดกำแพงเพชร
อีกช่องทางนั้นมาจากแม่น้ำใหญ่ที่ชาวไทยนี้เรียกหรือแม่น้ำเจ้าพญา
มาบรรจบกันตรงวัดขุมทรัพย์ ครับ

เกาะแห่งนี้มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบห้า ไร่
เป็นเกาะน้ำจืดที่ใหญ่สุดในประเทศไทยเรียกว่าเกาะเทโพ
บนแม่น้ำสแกกังมีอีกหนึ่งอย่างที่ถือว่าเป็นไฮไลท์นั่น
ก็คือชุมชนเรือนแพร่สุดท้ายของประเทศไทยใช่ไหมครับผม

ชุมชนเรือนแพสแกกังนี่เป็นชุมชนที่ถือว่าเป็นอันซีระดับประเทศเพราะเหลือแห่งเดียวในประเทศไทย
แล้วเป็นเรือนแพร่ที่มีชีวิต
หมายความว่าใช้ชีวิตอยู่จริงอยู่บนเรือนแพร่
คือชาวบ้านอยู่บนเรือนแพร่จริงเลย
กินอยู่หลับนอนอยู่บนเรือนแพร่

แล้วแต่ละแพร่มีทะเบียนแพร่ที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ทำไมคนที่จังหวัดเอ่ออุทัยธานีถึงต้องมีบ้านเรือนแพแบบนี้อะครับ
การเดินทางไปมาในสมัยโบราณนั้นใช้ทางน้ำจะเป็นส่วนใหญ่
คือสมัยก่อนนะก่อนจะมีแพร่ก็คือมีเรือก่อน นะอยู่บนเรือ
ก็คือหมายความว่าดำเนินชีวิตบนเรือเลย

พออยู่เรือเสร็จแล้วก็มีการพัฒนามาเป็นการอยู่แพร่
บ้านเรือนแพแบบนี้มีมานานหรือยังอะครับ
เท่าที่จำความได้ปู่ย่าตายายบอกว่ามีมานานแล้ว
แต่ที่เป็นหลักฐานหนึ่งที่ราชการที่ห้าท่านเสด็จมาที่อุทัยธานี
ท่านได้ทรงถ่ายภาพอุทัยนี้ไว้ทั้งหมดแปดภาพ
เรามีภาพเรือนแพร่ด้วยเพราะฉะนั้นเรือนแพร่นั้นอยู่มาเป็นร้อยปีแล้ว
แพร่นี้จริงแล้ววัตถุประสงค์ก็คืออยู่นิ่ง
แต่ในกรณีที่เราอยู่ด้านนี้ไม่พอใจจะอยู่
แพเรือนแพก็สามารถลากจูงไปแล้วไปอยู่ตรงที่เราพอใจจะอยู่ได้
แล้วก็การอยู่ครับต้องเสียค่าพื้นที่ยังไง
เพราะในเมื่อมีมีแบบเป็นใบรับรองแล้วว่านี่คือบ้านเรา
เราจะซื้อที่ดินยังไงน้ำเราซื้อได้เหรอ
จริงแล้วการเสียที่อยู่ไหมต้องดูเป็นสองกรณี
กรณีแรกเลยเนี่ยเจ้าของบ้านเนี่ยมีที่อยู่บนข้างบนก็อยู่ได้เลย
แต่บางรายเนี่ยไม่มีก็คือการเช่าหรือการถ้อยทีถ้อยอาศัยคือการให้อยู่กัน
มานับร้อยปีแล้วครับ
ปัจจุบันมีเรือนแพมากกว่า สองร้อย หลังคาเรือน ที่อาศัยอยู่สองฝั่งแม่น้ำสะแกกัง
อันนี้ก็คือเรือนแพร่ที่มีทะเบียนแพร่ สมมติ อันอันนี้ก็จะเป็นเอ่อเหมือนคล้ายๆทะเบียนบ้าน
แต่จะเป็นทะเบียนแพนะครับผมอ๋อเหมือนกันเลยเหมือนทะเบียนทะเบียนบ้านเป๊ะเลยนะครับผม
พี่นรงค์ครับเอ่อดำเนินชีวิตบนแพยังไงบ้าง ปกติก็จะเหมือนเดิมเหมือนบ้านอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง
ก็คือออกไปทำงานแล้วก็กลับมาอะไรอย่างนี้นะครับผม อะไรก็หมดบ้านปกติ
ความสุขของการที่ได้อยู่บนบ้านเมืองแพนนี่มันคืออะไรมันคือจุดไหน
อันดับแรกที่เรายืนอยู่นี้เราจะเห็นว่ามีความเย็นสบาย อันดับแรกเลยอันดับสองคือจะไปไหนมาไหนเนี่ยนะ อ่าจริงครับ
เราก็จะใช้เรือพายไปไปมาหาสู่กัน
เราอยู่บนพื้นน้ำเนี่ยมันมีความมันมีความสุขอะ ตรงตรงเงียบสงบ เงียบ เงียบสงบ
แล้วก็อย่างเช่นพวกไฟกับน้ำเนี่ยใช้ยังไง ด้านหลังเนี่ยจะมีจะมีเสาไฟฟ้าเดินมา
หรือแม้ทั้งเราย้ายแพร่จากจุดนี้ไปอีกจุดหนึ่งนะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดปทุมธานี
ก็จะอำนวยความสะดวกย้ายหม้อแปลงไว้ให้เราด้วย
เรือนแพแต่ละหลังเป็นทั้งที่พักอาศัยและที่ทำมาหากิน อันนี้ปลาสวาย
มีปลาสวายด้วย อย่างเรือนแพอันนี้ก็เลี้ยงปลาในกระชังเป็นอาชีพ
ซึ่งนี่คืออาชีพหลักของพี่น้องชุมชนเรือนแพนั่นเอง ชาวแพสแกกังในสมัยก่อนนั้นมีอาชีพหาปลา
ที่เป็นส่วนใหญ่แต่มีอยู่มาวันหนึ่งปลาที่ได้มานั้นมีขนาดเล็ก
ก็มีชาวบ้านคิดขึ้นมาจะทำอย่างไรดีครั้งแรกเลยใช้ไม้ไผ่สาร
แล้วก็เลี้ยงปลา และมีการพัฒนาเอาไม้ฝาบ้านเนี่ยครับ
มาตอกเป็นแฮกกล่องหรือว่ารังแต่มีช่องว่างนิดนึงและหย่อนไปในน้ำ
จุดกำเนิดเริ่มแรกก็คือณแม่น้ำสแก่กังนี้เอง
อีกหนึ่งอย่างที่ขึ้นชื่อและเหลืออยู่เพียงแห่งเดียวในสายน้ำนี้ ก็คือเรือนแพป่าย่าง
หลังเดียวแห่งแม่น้ำสแกกังหลังนี้ครับ

ค่ะ ผลิต
พันธุ์ที่มีมาจากแม่น้ำหมดเลยหรือเปล่าครับ

อันนั้นสวายปลาเกรด

อันนี้ปลาซิลแก้วค่ะปลาแคนเซียม

น้ำพริกไปย่างลองเอาปลามาจิ้มกินได้

ก็แบบมีกับผักกับข้าวนะครับโหอร่อยมาก

ย่างแล้วก็ลมควันปลาที่นี่เลยหรือเปล่าครับ

ตรงนี้เลยเหรอครับ ค่ะ พาผมไปดูเลยถ้างั้นป้าแจ๋วเชิญเลยครับ จ้าจ้า

ใส่ไฟตรงนี้เลย เนอะ ใส่ไฟใน นี้จ้ะ อันนี้

รวมกันเลยย่างลมควันนะครับ
นี่ไงพอแห้งแล้วจะเป็นอย่างนี้
สามารถไปทำอะไรกินได้บ้างครับ
ก็ไปต้มโค้งได้ไปยำประกอบได้

น้ำพริกได้ทุกอย่างทำน้ำปลาหวานสะเดาแอ้มได้ทุกอย่าง
แจ๋วครับอย่างนี้โอ้โหต้องลมควันนานเท่าไหร่ครับ

จะเก็บได้เป็นแห้งๆอย่างนี้ จะเก็บได้เป็นแห้งๆอย่างนี้คือต้องปิดฝาใช่ไหมครับผม
จ้าเดี๋ยวก็พอแห้งดีก็ปิด
และนี่คือวิถีชีวิตที่เหลือเพียงหนึ่งเดียวในประเทศไทยครับ
แนะนำเลยนะครับว่าใครมาอุทัยธานี
แล้วไม่ได้มาชมวิถีชีวิตเรือนแพร่แบบนี้

ถ้าจะให้แนะนำนะครับลองนอนเรือนแพร่สักคืน
แล้วคุณจะรู้ว่าความเงียบความสงบ
มันทำให้มีความสุขมากขนาด

อ่าอันนี้พี่ถาใช่ไหมครับผม
เป็นเจ้าของของรีสอร์ทเรือนแพร่หลังนี้ใช่ไหมครับ

ชื่ออยู่แพรนะครับผม
ทำไมถึงมาทำอยู่แพครับเล่าเล่าประวัติให้ผมหน่อยได้ไหมครับ

ก็คือเห็นแพร่อยู่กับแพร่
สแก่กังมาตั้งแต่เด็ก
ในเมื่อเรามีโอกาสวันหนึ่งเรามีโอกาสเราก็จะอยากจะอนุรักษ์ไว้
ก็เลยให้อยากให้คนอื่นได้มาอยู่แพร่เหมือนกันนะครับผม
แล้วมีกี่ห้องครับทั้งหมดที่สามารถพักได้
ก็มีประมาณหกห้อง

อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับแม่น้ำทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ อ่าฮะ

ห้องนี้อยู่ที่ สองพันแปดร้อย สำหรับสองท่านนะคะ
มันทำให้ผมรู้เลยว่ามนุษย์กับธรรมชาติเนี่ย
เราต้องอาศัยและพึ่งพาและอยู่ด้วยกันนะครับผม
เป็นทั้งที่พักแล้วก็ที่ทำหากิน

ผมรับประกันเลยว่าจะหลงรักที่นี่

ชื่อว่าบรรยากาศริมน้ำแบบนี้
เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ใครหลายคนกำลังมองหาครับ
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องหลากมากมายให้น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจใน
โอ้โหไทยแลนด์
โอ้โหไทยแลนด์
ของดีของเมืองอุทัยไม่ได้มีแค่เรือนแพร่เท่านั้นนะครับ
ช่วงหน้าจะพาไปหม่ำของอร่อยและขึ้นชื่อที่สุดของเมืองนี้กัน